เชื่อว่าน่าจะมีไลน์มาเยอะแน่เลย เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำรวจ
แล้วมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยเธอร้องขอความเป็นธรรมให้กับญาติ
บอกว่าโดนตำรวจนอกเครื่องแบบเป็นสิบนายเลย

แล้วก็ยัดยายาบ้าเป็นพันเม็ด
แลกกับการเรียกเงินสองแสนบาทคุณผู้ชม
โอ้โหโปรยไปแค่นี้แน่นอนค่ะ

คือเขาขอความช่วยเหลือในเพจต่าง
สรุปสั้นแล้วกันคุณผู้ชม
เอาง่ายคือผู้หญิงคนนี้เธอร้องขอความเป็นธรรม
แล้วเธอบอกว่าโดนตำรวจนอกเครื่องแบบ

แล้วตำรวจก็ไปดูรถเก๋งที่จอดอยู่ที่บ้าน
จู่ตำรวจบอกว่าเนี่ยมียาบ้าพันกว่าเม็ด
ตอนนั้นไม่มีใครเห็นเป็นหลักฐานด้วยตาเลยนะ

ทีนี้ตำรวจก็ไปจับพี่ชายที่นอนอยู่ในห้องนี่แหละออกมา
แล้วก็ให้พี่ชายรับเป็นเจ้าของยาเสพติด

ทีนี้ทีมข่าวอ่านเนี่ยต้องติดต่อไปหน่อยละ

ผู้โพสต์ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ

แล้วก็บอกว่าเจอยาบ้าพันเมตรในรถเก๋งที่จอดอยู่
ทีนี้ที่บ้านเขาก็ยืนยัน
บ้านนี้ไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรอก
ปรากฏว่าคนที่เขาอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
คุมตัวพี่ชายวัยสี่สิบสี่ปี
ซึ่งพี่ชายของเขามีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวช
เอาตัวพี่ชายไปโรงพักแล้วก็ดำเนินคดีค่ะ
หลังจากนั้นเจรจากันแล้วนะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าให้จ่ายตังค์มาสองแสนแลก
แสนทีนี้พี่ชายก็เลยโดนจับกลุ่มนะคะ
แล้วเมื่อเธอเข้าไปเยี่ยมพี่ชายล่าสุดเนี่ย
เธอบอกเลยพี่ชายเธอดูวิตกกังวลมาก
บอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะตำรวจบังคับเลยให้มาชี้

ทีนี้ค่ะฝ่ายตัวเธอก็เลยอยากร้องขอความเป็นธรรม
ยืนยันเลยว่าครอบครัวฉันเนี่ยไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เธอก็เลยเหมือนบอกว่าถูกยัดยา
แล้วก็ถูกตำรวจรีดไถเงินอีกนะฮะ
ทีนี้พันตำรวจเอกประวิทย์
โทรหาผู้กำกับการสพบ้านเป็ดก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าหลังจากทราบว่าในโซเชียลมีการโพสต์เกี่ยวกับกรณีนี้

ถามจากตัวผู้ต้องหาแหละก็คือนายสุดประสงค์
ที่ถูกตำรวจสพบ้านเป็ดจับกลุ่มตัวมา
ปรากฏว่านายสุดประสงค์เขาก็ยอมรับนะ
แล้วชายอีกคนที่เป็นญาติวิ่งหลบหนีไปก่อน
คือผมนั่งทับยาไอซ์เอาไว้ เขาสารภาพแบบนี้ เขาสารภาพแบบนี้
แล้วพอไปตรวจค้นรถปรากฏว่าในรถมียาบ้าประมาณพันเมตรเนี่ย
อันนี้เป็นของคนที่วิ่งหลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจรู้ชื่อแล้วนะว่าใครวิ่งหนี
แล้วรู้ข้อมูลของคนคนนั้นทั้งหมดแล้ว
ซึ่งก็ยืนยันด้วยว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจ
ตำรวจยืนยันว่าผมทำถูกต้อง
ส่วนที่ญาติญาติระบุว่าเรียกรับตังค์สองแสนเนี่ย
อันนี้เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบ
ผู้กำกับบอกว่าผมไม่ปล่อยไว้แน่เดี๋ยวต้องตรวจสอบ
แล้วญาติเนี่ยเอาหลักฐานมามาแจ้งความได้เลยที่สพบ้านเป็ด
ซึ่งผมในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ผมจะให้ความเป็นธรรมไม่ได้เข้าข้างลูกน้องผมอย่างแน่นอน
ครับก็เอาเป็นว่าเมื่อกี้ตอนที่ผู้สื่อของเรา
โทรศัพท์เลยนะโทรศัพท์ต่อหน้าทางญาติ
ของผู้ที่ถูกจับเลยนะฮะแล้วก็ภูมิกับการ
เขาก็ว่ามาแบบนี้ปฏิเสธไม่มีการยัดยานะครับ
แต่เรื่องของการเรียกรับเงินกำลังตรวจสอบ ตรวจสอบก่อน